เรื่องราวของฟุตซอลทีมชาติไทยกันก่อนนะครับ
เป็นวันแรกเป้าหมายของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดนี้
ก็คือต้องผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายให้ได้
ทีมฟุตซอลทีมชาติไทยชุดเตรียมทำศึกชิงแชมป์โลก สองพันสิบหก ที่โคลัมเบียนะครับ
เริ่มฝึกซ้อมวันนี้เป็นวัน แรก ที่อาคาร กีฬา เวทหนึ่ง พร้อมทั้งเปิดตัว คนนี้ครับเดิน ทาง มาถึงเมื่อวานแล้ว นะครับวันนี้ ก็จะเป็น
มิเกลโรติโกโค้ชคนใหม่ชาวสเปนอย่างเป็นทางการด้วยสัญญา หนึ่ง ปีครับ
เกลนั้นกล่าวว่าภูมิใจนะครับที่ได้รับงานนี้โดยหวังที่จะพัฒนาทีมชาติไทย
และจะผ่านเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกฟุตซอลชิงช้ำโลกให้ได้
ส่วนจุดที่ต้องแก้ไขสำหรับทีมชาติไทยนะครับ
จากการที่ได้ศึกษาการเล่นมาก็คือเกมรับที่ต้องปรับปรุงให้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น
เกลนั้นเคยคุมทีมฟุตซอลทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
คว้าแชมป์เอเชียได้ถึง สอง สมัยคือในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบสี่ ด้วยระบบเกมรับที่แข็งแกร่งนี่แหละครับ
ขณะที่นายอดิศักดิ์เบญจสิริวัลประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติมั่นใจว่าการเข้ามาของมิเกลจะทำให้ทีมชาติไทยนั้นแข็งแกร่งขึ้นครับ ในขณะนี้เนี่ยนะครับเรามีเวลา

สรชิงแชมป์เอเชียนะครับในรอบแบ่งกลุ่มกลุ่มเอครับ
เริ่มในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมพบกับวิกไวเปอร์สของออสเตรเลียนะครับ
และจากนั้นในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมครับพบกับนาโกย่าโอเชียนของญี่ปุ่นต่อไป
ไปดูผลการจับสลากประกบคู่ฟุตบอลโตโยต้าลีกครับรอบ
แปด ทีมสุดท้ายครับปรากฏว่าคู่เอกครับเป็นการพบกันของทีมหัวตารางในศึกไทยลีก
ในวันพุธที่ สิบ สิงหาคมนี้ครับ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวของสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ล่าสุดประกาศแต่งตั้งนายขจรเจียรวนล
เป็นผู้จัดการทีมชาติไทยชุดทำศึกฟุตบอลโลก
รอบคันเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายอย่างเป็นทางการ
พร้อมด้วยทีมงานอีกห้าคนครับ
ซึ่งชื่อที่น่าสนใจก็คือร้อยตำรวจโทรัชตะพุ่มพันธ์ม่วง

ซึ่งเป็นลูกชายของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง